หลังจากที่ระบายน้ำออกเวลาสิบสองล้านลูกบาทเมตรครับ
ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ
โลกครับ ค่ะซึ่งตลอดสามวันที่ทางชลประทานจังหวัดพิษณุโลก
ได้เร่งระบายน้ำในพื้นที่หน่วงน้ำนะคะ
ก็ทำให้ระดับน้ำในพื้นที่หน่วงน้ำ

เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
หลังจากได้ปรับระดับการระบายน้ำในทุ่งหน่วงน้ำบางรกรรมออกค่ะ
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่อำเภอบางรกรรมและอีกสามอำเภอ
ที่เป็นทุ่งหน่วงน้ำค่ะซึ่งวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ
โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายมน่านก็ได้มีการรายงานสถานการณ์น้ำที่ประตูระบายน้ำบางแก้วค่ะ
ว่าภาพรวมตลอดสามวันระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงวันนี้ค่ะ
ระดับน้ำได้ลดลงแล้วกว่าสามสิบเซนติเมตรโดยระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำบางแก้ว
วัดได้เมื่อเวลาหกนาฬิกาเมื่อช่วงเช้านะคะระดับน้ำวิกฤตอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตร
ซึ่งลดลงจากหกโมงเช้าเมื่อวานนี้สิบเซนติเมตรค่ะ ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านวันนี้นะคะ
มีระดับอยู่ในสภาวะปกติค่ะหลังจากที่เขื่อนศิริกิจควบคุมการระบายน้ำอยู่ที่วันละสามล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะทางจังหวัดพิศนุโลกได้มีการจัดกิจกรรมลอยกระทงขึ้น
สองจุดค่ะก็คือที่บริเวณสวนชมน่านและที่ริมน้ำน่านหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะโดยที่สวนชมน่านได้มีการ ระดับน้ำก็ลดลงต่ำกว่าขั้นบันไดค่ะ
ซึ่งทางเทศบาลพิสุนุโลก ได้นำกระสอบทรายมาเสริมทำเป็นแนวทางลงให้กับประชาชนที่จะมาร่วมลอยกระทงได้สามารถลงไปลอยกระทงในแม่น้ำน่านได้ค่ะ
ส่วนบรรยากาศในตัวเมืองพิศนุโลกนะคะก็ได้มีการเตรียมและซื้อขายกระทงหลายล้านค่ะ
ได้มีการจัดเตรียมกระทงไว้สำหรับจำหน่ายให้กับประชาชนที่จะนำไปลอยกระทงในค่ำคืนนี้ค่ะ
ทางนี้ค่ะพ่อค้าที่ทำกระทงขายก็บอกว่าแม้ปีนี้บรรยากาศการซื้อขายกระทง
จะไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาค่ะแต่ก็มีประชาชนและผู้ค้ารายย่อย
ยอยมาซื้อหยวกกล้วยนำไปทำกระทงขายต่อซึ่งทำให้มีรายได้ในการขายกระทงเฉลี่ยวันละหลายพันบาท
แต่เชื่อว่าและเชื่อว่าตั้งแต่บ่ายวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
จะมีประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อกระทงมากขึ้นค่ะ
ได้พอประมาณคือถ้าว่าขายขายปีก

นี่แหละ ถ้าเอาไปส่งร้านค้าก็
ให้อยู่ในเกณฑ์สิบห้าบาท

มีการจัดกิจกรรมลอยกระทงขึ้นนะคะ

พิศนุโลกนะคะก็มีการจัดกิจกรรม

บริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ
ซึ่งกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิ

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด